คุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่เราเคยนำเสนอข่าวว่า
มีการไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนึงน้ำหนักสองร้อยกว่ากิโลกรัม
นำเธอออกมาจากที่พักแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันอย่างทุลักทุเล
วันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นข่าวดีเธอหายแล้วนะคะ

หายแล้วค่ะแล้วก็จะกลับมาบ้านแล้วค่ะ
ตอนนี้เธอก็เลยบอกว่าขอบคุณมากเลย
ขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ

เอาละครับ เชิญเชิญจับจับไว้ก่อนนะ
ให้ทุกท่าน ร่วมเป็นกำลังใจนะครับ
คุณยายกำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับร่วมกันเป็นกำลังใจให้นะครับ

ทุกคนหน่อยครับทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณยายตลอดเลยนะครับ
คนไข้คนนี้ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจฉันมากมาย
และก็รวมทั้งคุณหมอทุกๆคนด้วยค่ะ ที่ที่สนใจดูแลทุกทุกกลับทุกส่งทุกตลอดนะคะ ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณจากใจเลยค่ะ
นี่นะคะตอนที่ช่วยกันแบกขึ้นบ้านนะคะก็คือรักษาหายแล้ว
ก็กลับมาบ้านแล้วก็จะมีภาพที่นำตัวลงมาแล้วก็ขึ้นรถ
ก็คือตอนที่ พาไป รักษานะ คะก็เลยให้เปรียบเทียบดูสองลักษณะแบบนี้ นี่ คือวัดราชประคอง
หายแล้วนะคะสองทุ่มเมื่อวานเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามนนทบุรี
พร้อมด้วยทีมงานอาสาดุสิตค่ะนำกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นสิบคนเลยนะคะ
ช่วยเหลือนางวันนาศรีแจ่มอายุหกสิบเจ็ดเธอน้ำหนักตัวสองร้อยสามสิบกิโลกรัม
รักษาโควิดสิบเก้าจนหายแล้วนะคะที่ศูนย์พักคอยของแขวงทางหลวงกรุงเทพหานครเขตดอนเมือง
ก็ต้องกลับที่พักในชุมชนแขวงทางหลวงกรุงเทพมหานครนะคะ
คือต้องใช้เปรย์สนามที่มันแข็งแรงหน่อยอะค่ะมาช่วยกันเคลื่อนย้ายนะคะแล้วก็พา
ขึ้นที่พักนะคะใช้เจ้าหน้าที่ช่วยกันเนี่ยประมาณแปดคน
คือเป็นบ้านไม้ก่อสร้างมานานแล้วก็อยู่บนชั้นสองด้วยค่ะ
ก็ต้องแบบใช้เวลากันนิดนึงสักประมาณยี่สิบนาที
ก็ช่วยกันสำเร็จขึ้นไปที่พักได้สำเร็จ
คุณคารินกระมุดโยธินนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านของคุณวันนานะคะ
เธอก็บอกกับคารินว่าดีใจมากนะที่หายป่วย
บอกแบบนี้เลยว่าเธอไม่คิดว่าเธอจะรอดด้วยซ้ำ
ไม่คิดว่าจะรอดหนึ่งคือเธออายุเยอะ
สองคือเธอโรคประจำตัวหลายโรคมากเธอน้ำหนักเยอะด้วย
เป็นทั้งเบาหวานทั้งเกาะทั้งความดันทั้งไขมันในเลือดสูง
ตอนแรกเธอคิดว่าเธอไม่รอดแต่สุดท้ายหายป่วย
ดีใจมากจริงค่ะอาทิตย์แรกเนี่ยที่ไปรักษา
บอกอาการเธอหนักมากนะอาการซุดนะ
คือกินยาเข้าไปมันถ่ายออกมาหมดเลยกินปุ๊บถ่ายออกมาหมดเลย
มาดีขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่สอง
คิดว่าไม่รอดแต่รอดมาได้เธอบอกว่ายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยเหลือค่ะ
ก็เธอบอกเห็นใจเจ้าหน้าที่ตอนมาช่วยตั้งแต่นำไปรักษา
แล้วก็นำกลับมาที่พักเธอบอกว่าทุลักทุเลเนอะ
ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะช่วยหามเธอขึ้นบ้าน
หรือว่าลงบ้านได้นะคะเธอก็เลยบอกว่าคือตอนนั้นที่ติดโควิดนะคะ
ติดกันทั้งบ้านห้าคนเริ่มจากคุณพ่อก่อนตั้งแต่สิบห้าสิงหาคม
ก็เป็นห่วงคุณแม่มากที่สุดเลยคุณแม่อายุเยอะโรคประจำตัวก็เยอะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือทุกคนในครอบครัวอย่างเต็มที่นะคะ
เหมือนครอบครัวได้ชีวิตใหม่จริงคือมีเงินมากแค่ไหนมันก็ซื้อชีวิตไม่ได้นะ
แต่ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากที่เห็นความสำคัญของทุกคนในครอบครัวเธอค่ะ
แต่ในใจจริงแล้วตัวเองจะตายก็ไม่เป็นไรแต่สงสารคนที่เขายกว่าเขาเหนื่อยมาก

แล้ววันที่กลับมาบ้านเมื่อเมื่อวานนี้ครับ
ก็ความซักเล่นมันก็ต้องเกิดขึ้นอีกรอบ

เหนื่อยทุกคนเหนื่อยมาก

แต่เขาทำได้ทุกอย่างขึ้นก็ลำบาก

แต่เขาสามารถที่ทำได้ทุกอย่าง
เพื่อนบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดที่นะ
โทรมาให้กำลังใจนะเขาเก่งนะ
มูลนิธิหน่วยนู้นหน่วยนี้เขาเก่งมากเลย

ที่รอดมาได้จากพวกคุณคุณทั้งหลาย
ไม่คิดว่าแม่จะรอดด้วยเพราะแม่เป็นหนักมาก
ใช่ค่ะเพราะว่ามันหนักมากทุกคน
ลูกทุกคนคือคุยกันแล้วก็คือร้องไห้
ขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนนะคะ

ดีดีทุกอย่างพี่ดีมาก

นายภัยรัฐเป็นวัยยาวัชกร

บริหารมูลนิธิสยามนนทบุรี
คือตอนไปช่วยเนี่ยยากกว่าตอนไปส่ง
คือเธอป่วยเธอไม่มีแรงเลยคือทิ้งน้ำหนักทิ้งร่างทั้งหมดเลยไงคะแล้วก็ต้องใช้ออกซิเจนด้วยแต่ว่าตอนไปส่งเนี่ยสะดวกหน่อยคือเธอพอจะมีแรงประคองตัวได้แต่ก็มีอุปสรรคนิดนึง
ตอนขึ้นบ้านตอนช่วงจังหวะขึ้นนะคะ รับไปก็ต้องรับกลับถูกไหมครับเราก็เลยจัดทีมชุดเดิมเนี่ยนะครับ

ครั้งแรก นำคุณยายกลับบ้านแต่ เมื่อวานคุณยายสุขภาพดีนะครับ
ก็ให้ความร่วมมือดีมากก็ขึ้นเปรย์ได้
อะไรได้ไม่ต้องอุ้มกันแบบเหมือนเที่ยวก่อน
พอมาถึงที่บ้านนะครับก็จะนำขึ้น
ทีนี้ก็คือบ้านคุณยายเนี่ยกระดายชันมาก